ท่านผู้ชมครับวันนี้โควิดสิบเก้าคุยกันก่อนเหมือนเดิมนะฮะ

ถูกต้องครับคุณเขมสอนไปคุยกับรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินมานะฮะ

แต่ว่าเรื่องของโควิดสิบเก้าวันนี้เนี่ย
ที่ในบ้านเราประเทศไทยเนี่ยกำลังคุยกันอยู่มีสองส่วนด้วยกันนะฮะ
ก็คือเรื่องของผู้ป่วยที่ปกปิดไทม์ไลน์

ก็คือกลุ่มคนที่ยังคงไปจัดปาร์ตี้ไปรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก

กลุ่มของงานเลี้ยงวันเกิดต่างเนี่ย
ทำให้เกิดการแพร่เชื้อไปเนี่ยหลายคนแล้ว นะฮะ ถูกต้องค่ะ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ มีเฟซบุ๊กของบุคคลคนหนึ่ง
เขาโพสต์ภาพนี้ บอกว่าคือเนื้อหาเนี่ยประมาณว่า ค่ะ
งานเลี้ยงวันเกิดที่จัดเมื่อสิบหกมกราคมที่โรงแรมเรเนซองแห่งเนี้ย
ค่ะ เขาก็รวมกลุ่มกันเยอะนะ อย่าเพิ่งไปว่าแต่กลุ่มงานเลี้ยงวันเกิดของดีเจมะตูม
อืมอ่าซึ่งมันอาจจะมีอีกหลากหลายมากมายกลุ่มก็ได้นะฮะ
แต่กลุ่มตรงนี้ในเฟซบุ๊คคนนี้นะครับเจ้าของเฟซบุ๊กนะครับ
ที่โพสต์ภาพเนี่ยเป็นรูปงานปาร์ตี้มีผู้มาร่วมงานถึงยี่สิบคนได้นะ
มีหลากหลายอาชีพด้วยหลากหลายกลุ่มอาชีพนะฮะ
ผู้ประกาศข่าวอันนี้เราทราบว่าเขาติดโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว
นะฮะเขาก็เปิดเผยตัวตนนะฮะมีสจวดมีพนักงานขายคอนโด
ทำทัวร์ก็มีสไตลิสต์ก็มีเป็นประชาสัมพันธ์ก็มี
มีคุณหมอฝังเข็มด้วย ซึ่งคนเยอะไม่ต่างจากงานวันเกิดของดีเจดัง
มะตูมเตชินนะฮะในโพสต์นี้นะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กบอกว่าเป็นปาร์ตี้กกน อัพณโรงแรมเรเนซอง
ฝ่าฝืนพรกรวันที่สิบหกทำให้เกิดคลัสเตอร์ยิ่งกว่างานมะตูม
ที่ปิดเงียบแล้วก็โยนให้งานมะตูมคนเดียว
หญิงหนึ่งเดียวที่ติดก็มาจากงานนี้ใครเตือนว่าจะจัดก็ไม่ฟัง
พวกนี้ไปไม่รู้กี่ทีหลังจากนี้ธรณีนี่นี้เป็นพยานอันนี้เจ้าของ เฟซบุ๊กเขาบอก
ลักษณะแบบนี้ และอาจจะไม่ใช่แค่สองงานนี้เท่านั้นด้วยนะฮะแต่สองงานนี้เนี่ยเขามีคนเป็นกลุ่มก้อนที่ไปเจอเจอกัน
แม้จะไม่ได้ไปโดยตรงระหว่างสองงานนี้

หลายข้อความนะฮะก็แสดงความวิตกกังวล
ภายใต้เฟซบุ๊กนี้นะครับที่เขาคอมเมนต์กันนะครับ
กังวลใจเนื่องจากมีหลายอาชีพเหลือเกินนะครับ
ในภาพนี้ที่เปิดเผยหน้าที่เปิดเผยชื่อเนี่ย
ทางสบคเองหลายคนก็แถลงไปแล้ว

ในภาพมีอยู่ยี่สิบคนมีสองคนที่เขาเปิดเผยว่าเขาติดโควิดสิบเก้า

อีกคนนึงเป็นประชาสัมพันธ์ของบริษัท
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในงานมีทั้ง
หมดแปดคนนะฮะในงานกลุ่มนี้นะครับ
เราสอบถามไปยังหนึ่งในผู้ป่วยที่อยู่ในภาพนี้นะครับ
ได้รับคำตอบว่าภาพที่กำลังถูกแชร์ในโลกโซเชียลตอนนี้
เป็นภาพที่จากเกิดจากงานปาร์ตี้วันเกิด
ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกมกราคม
ที่โรงแรมเรเนซองจริงนะครับและจากเหตุการณ์นี้นะครับ
พบว่าผู้ป่วยได้ปกปิดข้อมูลและให้ข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกันด้วย
รวมทั้งงานเลี้ยงวันเกิดเมื่อเก้ามกราคมด้วย
ทางสบคทางกรทมก็กำลังไล่ไทม์ไลน์กันอยู่นะครับ
วันนี้แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโคศกสบคนะฮะหรือว่าคุณหมอเบิร์ตนะครับ
ที่แถลงวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็พูดเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ต้องยกตัวอย่างกรณีของงานเลี้ยงวันเกิดของดีเจมะตูม
อย่างถ้าตรวจสอบนะยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
มีการแพร่ระบาดติดเชื้อต่อกันไปเนี่ยยี่สิบสี่รายแล้ว
และอย่างไม่เป็นทางการอีกสองนั่นหมายถึงรวม
ไม่รวมกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงอีกหนึ่งร้อยสิบสามและเสี่ยงต่ำอีกห้า
โอ้โห นี่ผลยังไม่ออกคุณเขียนมาสอน
แต่ตอนนี้ติดไปแล้วอย่างเป็นทางการ ยี่สิบสี่

สีแดงสีเขียวตัวเลขหน้าจอนี่คือรอแถลง ไม่ใช่รอแถลง
กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำที่มีการเดินทางไปในหลายพื้นที่
อย่างเช่นไปโรงแรมไปร้านอาหารแล้วแต่ละคนให้ข้อมูลไม่สอดคล้องกัน
ทั้งที่ไปในสถานที่ใกล้กันหรือบางคนก็ปกปิดข้อมูล
อาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดออกไปนะฮะและการป้องกันควบคุมอาจล่าช้าไม่ทันการ
กรมควบคุมโรคได้ทำหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
ว่าพฤติกรรมเหล่านี้เข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพรบโรคติดต่อพศสองพัน
รวมทั้งสถานที่ที่ให้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ด้วย เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบด้วยว่า
ตกลงแล้วคุณปฏิบัติตามเงื่อนไขเวลาของสบคที่ประกาศไว้หรือเปล่า ในกรุงเทพ ค่ะ
ว่าสามทุ่มเนี่ยคุณต้องให้อยู่ที่ร้านได้ไม่เกินสามทุ่ม

อันนี้ที่ฉันถามท่านรองนายกอนุทินด้วยเดี๋ยวท่านตอบ
เดี๋ยวรอฟังนะฮะ แต่ ฟังคุณหมอเบิร์ตก่อนนะครับ และ ตอนนั้นเนี่ยนะคะ
พี่เวนดีเนี่ยก็ยังแข็งมีความผิดฐานขัดขวาง
หรือไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ตามมาตรา ห้าสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้า
ซึ่งมีโอกาสต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ
รวมทั้งอาจมีความผิดฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนได้รับความเสียหาย
ตามมาตรา หนึ่งสามเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญา
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยค่ะ
สถานที่ที่ใช้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์
อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนการห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค
และไม่จัดให้มีมาตรการป้องกันโรคตามที่ราชการกำหนดด้วยนะคะ
วันนี้ ก็มี ผู้ที่ อยู่ในวงการ บันเทิง โพสต์ แสดงความคิด เห็นนะฮะอ่า ฐานขัดขวางหรือไม่อำนวยความสะดวก แก่เจ้า พนักงาน
อย่างนี้ฮะอาตู่นพพลเนี่ยฮะอาตู่นพพลโกมลชุนนะฮะความคิดเห็นที่แสดงออกมาเนี่ย
คืออาตู่ก็ไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์แบบไหนอะไรยังไงโดยตรง
แต่ก็อาจจะพอตีความกันได้หรือยังไรเนี่ยนะฮะ
เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับบอกว่าอาหารแสลงนะแล้วก็สอท้องและเป็นพิษไม่สมควรบริโภคคือมะตูมกับกะละแม
โอ้โหแล้วนานๆทีนักแสดงรุ่นใหญ่จะมีการ โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียลเนี่ยค่ะมันก็เลยเป็น ประเด็นไงฮะครับ อืม
ก็เป็นช่วงเวลาที่พิธีกรดาราดังสองท่านที่มีชื่อเล่นคล้ายกับแบบนี้
มีข่าวพอดีอะนะแต่ไม่รู้ตัวอาจจะหมายถึงอาหารจริงก็ได้หรือยังไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คุณนวัดนะฮะคุณนวัดอิสระไกรสินนะครับ
พิธีกรฝีปากกล้านะฮะก็โพสต์เฟซบุ๊ก
นี่เป็นข้อความนะฮะที่โพสต์เอาไว้นะครับ
คือประมาณว่าอยากให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องจัดการปัญหานี้อย่างเด็ดขาด
ต้องขอกล้องวงจรปิดของโรงแรมตั้งแต่วันที่แปดมกราคมมาตรวจสอบ
ว่ามีใครเข้าออกไปงานวันเกิดบ้าง
แล้วก็ย้ำว่าต้องหยุดเห็นแก่ตัวกันได้แล้วประมาณอย่างนี้นะฮะ
คุณผู้ชมคะยังมีความสับสนกันอยู่นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากกรณีการไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูม
คือหนึ่งผู้ป่วยตั้งใจปกปิดไทม์ไลน์
หรือสองผู้ป่วยเขาบอกข้อมูลไปแล้วแต่ทางกรทมเปิดเผยไม่ครบถ้วน
เหมือนกับที่ผู้ป่วยคนนี้ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการเมื่อคืนนี้

ประเด็นนี้สำคัญนะว่าตกลงแล้วตั้งใจปกปิด
หรือกรทมมีการเปิดเผยแบบไม่ครบถ้วนกันแน่
ผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะที่ออกมาเปิดตัวเมื่อคืน
ก็คือเข้าโอ๊ตคริสบอยแบนวงแอ็กซิสนะคะ
ที่มีการระบุจากกทมในตอนแรกว่าผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูล
ช่วงวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบมกราคม

และมาให้ข้อมูลภายหลัง ว่า สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคมอยู่บ้านตลอดทั้งวัน
ช่วงเที่ยงคืนถึงจะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาล
เมื่อช่วงเช้าค่ะเจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ไทม์ไลน์ที่กรทมอัปเดตก็ยังไม่ครบถ้วนที่ได้แจ้งไป
แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอโทษพี่ในวงการทุกคน
ที่ทำให้เกิดความกังวลใจกับข้อมูลข่าวสาร
ที่ออกไปว่าโอ๊ตไม่ให้ข้อมูลกับทางโรงพยาบาล
ซึ่งจริงได้ให้ข้อมูลทั้งหมดแล้วไม่ได้มีเจตนาปกปิด
โดยเฉพาะ สิบสอง มกราคมไทม์ไลน์ของทางการออกมาได้ใส่ข้อมูลไม่ครบถ้วน
เพราะโอ๊ตไปทำงานถ่ายมิวสิกวีดีโอของเป่ากิ่งการ
ประมาณสามหรือสี่ทุ่ม โอ๊ตแทบจะไม่ได้พูดอะไรกับใครในกองถ่าย
ทีมงานทุกคนก็ใส่แมสกับน้องเป่าเข้าฉากไม่เกินสามสิบนาที
เพราะถ่ายแยกซีนกันมีเข้าด้วยกันหนึ่งฉากเป็นเวลาไม่เกินสามสิบนาที
จากนั้นโอ๊ตก็กลับบ้านทันที ซึ่งหลังจากที่รู้ผลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็ได้แจ้งไปทางทีมงานของเป่าเพื่อให้ทุกคนไปตรวจซึ่งผลออกมาเป็นลบ
ส่วนผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็คือเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน
คลัสเตอร์ของการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูมเนี่ยค่ะ
ก็โพสต์เฟซบุ๊คว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าโรงพยาบาลก็รับโทรศัพท์ไม่หยุด
กรมสอบสวนโรคกองกักกันโรคแพทย์พยาบาลหน่วยงานต้นสังกัดสอบถามซักประวัติ
ซึ่งได้ให้ข้อมูลไปหมดแล้วละเอียดแล้วส่งไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมกราคม
นักข่าวก็โทรถามก็ให้ข้อมูลเดียวกัน แต่ข่าวที่กทมเอามาชี้แจงทำกราฟิก ครับ
กลับบอกว่าปกปิดข้อมูลนี่ค่ะสองรายนี้ที่อ้างว่าให้ข้อมูลกับกรทมไปแล้ว
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปครบถ้วนแต่กรทมเองนี่แหละออกมาแถลงแล้วบอกข้อมูลไม่ครบเอง
มันมีช่วงเวลาที่กทมบอกทำไมไม่ยอมบอกมันหายไปหลายวัน สามสี่ วันบางคนก็ห้าวันอย่างเนี้ย
ทีนี้ค่ะก็เลยมีการตั้งสี่คำถามถึงกรทมนะคะ คือว่าปิดบังข้อมูลยังไง
ในเมื่อให้ข้อมูลไปหมดแล้ว สองหน่วยงานที่มาสอบถามข้อมูลไปเนี่ยได้ประสานงานกันกับกทมหรือไม่
ช่องข่าวเองเนี่ยมีข้อมูลของคนไข้ครบแต่กรทมกลับไม่มีข้อมูลอะไรเลย
การทำงานของกรทมเป็นอย่างไรอยากให้พิจารณาระบบการทำงานด้วย
การเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ซะดื้อแล้วไม่ชี้แจงอะไร
ทำให้ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดตกเป็นจำเลยของสังคมถูกบีบให้เผยไทม์ไลน์บ้าง
แก้ไขเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์บ้างเป็นเรื่องที่ชอบทำแล้วหรือไม่
ทางกรทมควรอธิบายข้อมูลชุดแรกและข้อมูลใหม่มาจากไหนอย่างไรเมื่อไหร่ ครับ
ซึ่งกรทมเปิดข้อมูลตอนแรกผู้ป่วยรายนี้ไปร่วมงานวันเกิดดีเจมะตูมเก้ามกราคม
และที่ไม่ให้ข้อมูลก็คือ สิบถึงสิบสอง มกราคม และ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบสอง มกราคม ในภายหลังค่ะก็มาเปิดเผยไทม์ไลน์ใหม่ที่ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม ก็คือ สิบห้า มกราคมอยู่บ้านเขตราชเทวี ครับ ครับ
มกราคมช่วงกลางวันเพื่อนมาหาที่พักมารู้ภายหลังว่าเป็นผู้ป่วยยืนยัน
มกราคมทำงานในพื้นที่เขตปฐุมวัน
มกราคมไปพบแพทย์ตามนัดไปกินอาหารที่ร้านส้มตำกลับที่พัก
มกราคมอยู่บ้านได้รู้ข่าวว่าเพื่อนที่มาเยี่ยมวันที่สิบหกติดเชื้อโควิดสิบเก้า ยี่สิบ
มกราคมก็เลยไปตรวจรู้ผลช่วงเย็นว่าติดเชื้อโควิด๑๙
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ไทม์ไลน์ใหม่ ไม่มีข้อมูลเดิม
ในวันที่เก้ามกราคมที่ไปบรรยันทรี
ตรงนี้ฮะทำให้ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดเนี่ยเขาบอกว่าพอกทมมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงบอกไม่ครบตั้งแต่แรกแบบนี้เนี่ย
ทำให้เขาเนี่ยผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดตกเป็นจำเลยของสังคม เขาบอกแบบนี้
เพราะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปงานเลี้ยงเก้ามกราคมงานเลี้ยงของมะตูม
แต่เขาเนี่ยอยู่ที่บ้านแล้วมีเพื่อนเนี่ยมาหาซึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปไม่ไปไม่รู้นะ
เอาเป็นว่าเพื่อนมาหาเขาเมื่อสิบห้ามกราคมสิบหกมกราคม แล้วเพื่อนคนนี้ติดโควิดสิบเก้า
จะยึดจากใบที่เป็นลักษณะของใบสอบสวนโรคผู้ป่วยเขาเรียกว่าใบโนเวลเนี่ยนะคะที่ส่งให้ทางกรมควบคุมโรคและกรทมจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มถ้าผู้ป่วยไม่ให้ก็เขียนตามใบนี้แหละกรทมบอกว่าก็มีเอกสารเนี้ยยืนยันแล้วก็มีคณะกรรมการคอยตรวจสอบว่าข้อมูลไหนที่เปิดเผยได้หรือไม
เป็นประเด็นที่ว่าถ้าผู้ป่วยไม่อยากให้เปิดเผยตัวตนอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย ดังนั้นกทมเขาบอกว่าการเปิดเผยเนี่ยก็ต้องมาดูว่าตรงไหนเปิดเผยได้หรือไม่ได้อย่างไรเพราะก็เกรงว่าจะผิดกฎหมายเหมือนกัน ดังนั้นโฆษกกทมบอกว่าพอได้ข้อมูลเพิ่ม ก็เลยเพิ่มเติมครับ จนครบตามข้อมูลที่ได้เพิ่มมา ไทม์ไลน์มันเลยเปลี่ยนไงคะ ส่วนที่ผู้ป่วยบอกว่าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปหลาย อืม ครับ
น ไม่รู้ว่าให้กับใคร ในกรณีผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดอันนี้บอกชื่อได้เพราะเขาก็เปิดตัวก็คือเข้าโอ๊ตเนี่ยค่ะ รายที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดก็คือผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และรายที่หกร้อยห้าสิบแปดที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะคะ ในส่วนของกทมเนี่ยชัดเจนว่ามีการสอบสวนครับ แบ่งเป็นกรณีกรณีไป เจ้าหน้าที่สอบสวนจะเป็นคนเดียว ไม่เปลี่ยนคนป้องกันผู้ป่วย

ภายหลังว่าเก้ามกราคมไม่ได้ไปโรงแรมบันยันทรีเนี่ยตรงนี้กทมบอกว่า ยังจะต้องสอบสวนเพิ่มนะว่าข้อมูลที่ผู้ป่วยให้มาเพิ่มเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงอย่างไรอันนี้ยังต้องตรวจสอบเพิ่มค่ะ อย่างที่บอกว่า
ชุดฮะยืนยันว่าเรายึดตามไบโนเวล ซึ่งซึ่ง ปัญหารายนี้ที่เรากังวลตอนนี้คือไม่ใช่แค่ว่าไม่ให้ข้อมูลแล้วเราเรากังวลว่าวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยซึ่งอยู่ห้องอย่างเดียวเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆเอ่อ หลายๆคนที่เขาไปทราบมาว่าไปนู่นไปนั่นไปนี่
เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงตัวนี้เราจะทำการสืบสวน
ซึ่งขอใช้เวลานิดนึงเพราะว่ากระบวนการสืบสวนเนี่ย
การรู้ว่าใครพูดข้อเท็จจริงไหมเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
ที่ว่าตอนแรกเนี่ย วันที่เก้าใช่ไหมฮะที่ไปบัญญันทรี
เลยว่าได้ไปที่สถานที่นั้นจริง แต่ในการสอบสวนโรคเมื่อวานตอน สิบแปดนาฬิกานะฮะ
ซึ่งหลักฐานเนี่ยตรงนี้เราต้องพิสูจน์ว่าสรุปแล้วการสอบสวนโรคในวันแรกที่พยาบาลและหมอได้สอบสวนเนี่ย
วันที่เก้าเนี่ยว่าว่าที่เขียนว่าไปเนี่ยและมีรายละเอียดว่าไปทำอะไรอย่างไรได้บ้างเนี่ย
ว่าเป็นข้อเท็จจริงอย่างไรบ้าง ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างกระบวนการสอบสวน

กฎหมายนะครับเดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนไม่ใช่ว่ากทมไม่ทำนะครับ
ต้องอธิบายกระบวนการสอบสวนโรคเนี่ย
กระบวนการสอบสวนโรคเนี่ยที่สื่อเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็มีการถามว่าทำไมไทม์ไลน์กทมถึงช้า
วันนี้ก็คงชัดเจนแล้วว่าบางเรื่องเนี่ยมันต้องใช้กระบวนการ
เราก็ต้องทำดำเนินการทางกฎหมาย ซึ่งผู้ที่จะสามารถแจ้งความได้ก็คือเจ้าพนักงานควบคุมโรค
แต่ในสองเนี่ยข้อการไม่ให้ข้อมูลหรือปิดบังข้อมูลตัวนี้
ถ้าเกิดเราไปสอบสวนแล้วยังไม่ให้ยังยืนยันว่าไม่ให้
เราก็สามารถดำเนินการได้แต่รายทั้งสองรายเนี้ย
สี่รายนะฮะมีสองรายที่ตอนนี้เรายังสงสัยในข้อมูล
ที่ว่าเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงหรือไม่ ซึ่งซึ่งกระบวนการ สืบสวนอยู่เนี่ยตอนนี้เราเราเริ่มดำเนินการแล้วฮะแล้วก็ไอ้ส่วนที่ว่าข้อมูลก่อนหน้านั้นเนี่ยที่
เนี่ยเดี๋ยวส่วนมากส่วนมากตอนนี้ให้ข้อมูลหมดหมดแล้วฮะแต่ตอนนี้ที่ที่หนักใจที่กทมหนักใจก็คือ ในส่วนข้อมูลว่าเป็นข้อเท็จจริงไหมตัวนี้อยู่กระบวนการสอบสวนครับ
นี่แหละค่ะก็อย่างที่โฆษกกทมบอกนะคะว่า
ผู้ป่วยให้ข้อมูลตอนแรกเอาไว้แบบนึงเพราะว่ามีใบยืนยันเป็นแบบสอบสวนโรค
แต่ว่าพอมาให้ข้อมูลอีกทีนึงเนี่ยก็ให้ข้อมูลอีกแบบนึง
ดังนั้นกรทมบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของกรทมนั่นแหละ
จะต้องไปตรวจสอบว่าสิ่งที่ให้ข้อมูลมาอันไหนจริงอันไหนเท็จอย่างไร
ถ้าให้ข้อมูลที่เป็นเท็จอันนี้ก็มีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
โดยเบื้องต้นเขาก็จะยึดใบสอบสวนโรค ใบหลักก่อนเลยคุณแจ้งทีแรกเนี่ย ใช่ใบ
เอาครั้งแรกแล้วครั้งหลังคุณเปลี่ยนตกลงคุณไปยังไงกันแน่ นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ ใช่
หลังจากที่เขาไปงานเลี้ยงวันเกิดมาแล้วเก้ามกราคมนะ

เปล่ากิ่งการบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
นักร้องสาวบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่า
ติดโควิดสิบเก้าก็รีบไปตรวจเชื้อโควิดสิบเก้ากลางดึกทันที
ตั้งแต่วันที่ได้ข่าวค่ะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
แล้วผลออกมาวันนี้แล้วนะครับว่าเป็นลบไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
บอกว่านับจากวันที่ได้เจอเข้าโอ๊ตนะฮะ
จนถึงวันนี้เนี่ยรวมสิบหกวันแล้ว
ซึ่งวันนั้นที่เจอแล้วเข้าฉากด้วยกันเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยอยู่ไกลกันพอสมควร ค่ะ
แล้วช่วงเวลาที่ต้องถ่ายซีนเดียวกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สักประมาณครึ่งชั่วโมง

แต่แม้ว่าวันนี้นะฮะตั้งแต่วันที่เจอเข้าโอ๊ต
คือ สิบสอง มกราคมผ่านมาถึงวันนี้ สิบหก วันและตรวจไม่เจอเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่เธอบอกว่าขอแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
ด้วยการจะกักตัวต่ออีกสิบสี่วันแล้วจะตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีกครั้งด้วย

ส่วนตัวเปานะคะ คือผลของเปาออกมาแล้วว่าไม่พบโควิดนะคะทุกคน
แต่เปล่าก็แบบยังรู้สึกผิดต่อสังคม
ก็เลยแบบจะไปตรวจใหม่รอบสองให้แน่ชัด
แล้วก็ให้ทุกคนสบายใจว่าไม่เป็นจริงๆไม่ติดจริงๆนะคะ
แต่ว่ารอบนี้อะก็คือแบบเราอะเจอพี่เขามาตั้งแต่วันที่สิบสองจนวันนี้สิบหกวันแล้ว
เราถึงแบบไปตรวจเลยเมื่อคืนเราก็ไม่เอกใจอะไร
คือไปตรวจเลยเพราะว่าแบบเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเมื่อคืนแบบพี่เขาอะติดจริง
แล้วก็หนูก็เลยไปตรวจไปตรวจปรากฏว่าปรากฏว่าไม่พบนะคะไม่พบโควิดสิบเก้า
ก็เลยอยากจะรับผิดชอบต่อสังคมพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ
เลยจะขอกักตัวอีกสิบสี่วันแล้วก็ไปตรวจใหม่อีกรอบ
เพื่อให้ทุกคนสบายใจนะคะ